คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง
เป็นเหตุการณ์อุกอาจและระทึกจริง
คุณผู้ชมจะได้เห็นคลิปที่มือถือสามารถถ่ายเอาไว้ได้
เพื่อนบ้านบุกมาที่บ้านหลังหนึ่งแล้วมีปากเสียงกัน
คนในบ้านหลังนี้เข้าไปเปิดก่อนไปชกก่อน
หลังจากนั้นเพื่อนบ้านควักปืนที่พกมาด้วย
ยิงใส่ทันทีเหตุการณ์นี้มีคนตายหนึ่งและเจ็บหนักหนึ่งนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ ใช่ค่ะเข้ามาในบ้านบุกลุกเลยค่ะพี่แบบนี้เอา
มึงทั้งคู่เลยมึงก็ยังเห่าทั้งคู่ไหนต้องมึงเนี่ยมันมาตัวกับมึงหรอกอะมึง

รู้เรื่องเลย มึงถือขวดถือขวดมาทำไม ฝ่าใบมีด พ่อ โอ๊ย อย่าพี่
นี่คุณผู้ชมฮะนัดแรกเปิดไปแล้วหนึ่งนัด
หลังจากนั้นมีตามมาอีกหกเจ็ดนัดนะ

ผู้ชายเสื้อดำที่ถือปืนและเป็นมือยิงก็คือนายหน่องครับ
ส่วนคนเสื้อขาวก็คือนายต๊อกฮะ

ลูกสาวของบ้านหลังนี้กำลังถ่ายมือถืออยู่นะคุณนะ
และถ่ายเป็นหลักฐานไว้ได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะ
ส่วนคนในบ้านหลังนี้มีหลายคนมีทั้งผู้หญิงด้วย
แล้วก็ที่สำคัญมีนายเสรีคนถอดเสื้อ
เป็นพ่อของนายวีระนายวีระนี่คนตายเห็นไหม
นายเสรีผู้เป็นพ่อมาเปิดก่อนมาชกเขาก่อน
แต่สุดท้ายโดนยิงนะคุณ
และนายหน่องกำลังชักปืนเลย

และยิงตามอีกหกถึงเจ็ดนัดฮะ
เป็นเหตุให้มีคนตายก็คือนายวีระอายุสามสิบสองปี
ถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกลำตัวรวมสามนัด
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเห็นนอนจมกองเลือดเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนนายเสบรีเมื่อกี้ผู้ชายที่เป็นคุณลุงคนถอดเสื้อนั้นอายุหกสิบปี
เป็นพ่อของนายวีระถูกมือปืนยิงครับ
ยิงจนมือซ้ายเป็นแผลหนึ่งแผล
และกระสุนถากที่บริเวณหลังอีกหนึ่งแผล
รอดชีวิตมาได้หวุดหวิดแต่ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุทั้งสองคนคือนายหน่องและนายต๊อก
ขี่และซ้อนรถจักรยานยนต์หลบหนีกันไป
ตำรวจสพชะอำตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางเก่าอำเภอชะอำ
จังหวัดเพชรบุรีนี่มาพบศพละหนึ่ง
ส่วนอีกนายซึ่งเป็นพ่อของคนตายนี่บาดเจ็บ

แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสี่ปลอก

สอบสวนพยานทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านกัน
คาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ

สอบถามกับนางสาวเปรมลูกสาวของคนเจ็บ
และเป็นน้องสาวของผู้ตายเธอเป็นคนถ่ายคุณ

เป็นคนถ่ายและโทรแจ้งตำรวจไปด้วย
นะฮะบอกว่าพ่อของเธอไม่ได้ไปหาเรื่องอีกฝ่ายก่อน
ตามที่เห็นในคลิปนะว่าพ่อของเธอเข้าไปต่อยชายเสื้อขาว
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น คือผู้ก่อเหตุทั้งสองคนคือนายหน่องและนายต๊อกเนี่ยบุกมาที่บ้าน และอ้างว่าพี่ชายของเธอก็คือนายวีระคนตายเนี่ยนะฮะไปหาเรื่องในวงเล่าเขาก็เลยจะตามมาสั่งสอน
แต่ทีนี้พ่อของเธอที่ถอดเสื้อเห็นก็เลยออกมาเคลียร์ให้
และด้วยความที่พ่อของเธอก็เมาอันนี้ก็ยอมรับเหมือนกัน
อีกฝ่ายคือนายต๊อกนายหน่องก็เมา
พ่อของเธอโดนตบหน้าอย่างแรงก่อน

จังหวะนั้นที่พี่ชายของเธอคือคนตายคือนายวีระกลับมาที่บ้าน
กลับมาที่บ้านพอดีก็ถูกนายหน่องและนายต๊อกรุมทำร้าย
เห็นท่าไม่ดีแล้วนะเห็นอีกฝ่ายมีปืนด้วย
เธอก็เริ่มถ่ายคลิปแล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจนะครับ
หลังจากนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิปเลย
พ่อเธอก็ไปชกอีกฝ่ายและหลังจากนั้นอีกฝ่ายก็ยิงกลับ
จนพี่ชายเธอตายนะฮะ
เดินเข้ามาเขาก็ไปล็อกต่อยลุมต่อยกันสองคน

ตัวเราแฟนแล้วก็แม่พ่อเข้าไปห้าม
พอเข้าไปห้ามไอ้คนชื่อต๊อกตบหน้าพ่อ
ก่อนที่จะถ่ายคลิปอะค่ะมันกวนแล้วมันพูดไม่รู้เรื่องกันแล้วอะ
แล้วคือพ่อก็โดนตบหน้าแล้ว

ระหว่างนั้นก็โทรแจ้งตำรวจแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย

แต่ว่าทีนี้พ่อยืนข้างขั้นกลาง

ทางพี่ชายเมาแล้วก็เหมือนจะยึกยักปืนยังไงไม่รู้
ไม่แน่ใจว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าหรือยังไงหรือเปล่า

ใช่ค่ะเขามาพูดแบบนั้นแล้วเขาบอกว่า
อยากได้ตัวมันเอาไปสั่งสอน

แล้วเห็นไหมแม่เธอก็ยืนอยู่นะผู้หญิงคนนึงเนี่ย
แม่เธอก็ยืนอยู่คนอื่นก็ยืนอยู่
แต่เหตุการณ์นี้พ่อเธอถูกยิงบาดเจ็บพี่ชาย
ถูกยิงตายแล้วคิดดูถ้ากระสุนมาโดนคนอื่นอีก
ในครอบครัวตายกันหมดได้นะฮะ

เมื่อสองทุ่มเมื่อคืนนี้นายวีระผู้ตาย

แล้วก็เข้าไปกลางใส่วงเล่าของผู้ก่อเหตุ

แล้วก็ยังมีการยิงปืนขึ้นฟ้าด้วย

ทีนี้ก็เลยทำให้นายหน่องนายต๊อกไม่พอใจ
ก็เลยจะตามมาสั่งสอนที่บ้านของนายวีระนี่แหละฮะ

มีการยิงกันตายจนได้นะครับ